เหตุการณ์นี้ครับถ้าหากว่าเกิดขึ้นในครอบครัวเราเราจะทำยังไงดีฮะ
ลูกเล็กอาหารติดคอนี่แหละครับคุณผู้ชม
คุณรู้จักคุณอ้วนรังสิตไหมคุณ ผู้ชม เป็นนักแสดงชื่อดังก่อนหน้านี้นะ ฮะ รู้จักสิ ใช่ค่ะ
ปรากฏว่าคุณอ้วนรังสิตเนี่ยชื่นชมภรรยาของเขาบอกออมม่าเก่งมาก
ออมม่าแปล ว่า คุณแม่คุณมะม่วงเนี่ยเป็น เป็นสาวชาวเกาหลีใต้ครับคุณ มะม่วง อืม
มีลูกเล็กแล้วปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นในบ้านฮะ
นี่ครับ โอ้ยคุณคิงนี่คือสิ่งที่กลัวที่สุดในชีวิตกลัวว่ามันจะเกิดกับเราเหมือนกัน
บ้านไหนมีลูกเล็กเนี่ยนะฮะต้องระมัดระวังเลยนะเนี่ยฮะ
ลูกชายครับเหมือนกับเดินกินอะไรมาสักอย่างหนึ่งนี่แหละแล้วน้องเหมือนกับอาหารติดคอสำลัก
พ่ออ้วนเนี่ยคุณอ้วนรังสิตนี่คือลุกมาจากเก้าอี้เลยนะนั่งกินข้าวอยู่ตรงนั้นเนี่ยลุกมาเลยมาดูลูก
ในขณะที่ภรรยาครับคุณมะม่วงเป็นสาวชาวเกาหลีใต้รีบวิ่งมาจากในครัวตรงนั้นเลยฮะ
แล้วปฐมพยาบาลนี่ครับและทำถูกวิธีด้วยนะจนช่วยได้อย่างปลอดภัยครับ ใช่
คุณอ้วนรังสิตกับคุณมะม่วงปาร์คฮยอนซอนครับ ตกใจมากไม่คาดคิดว่าน้องโรฮาครับเขากินอาหารอยู่แล้วติดคออะ
ชื่นชมความมีสติของพ่ออ้วนแล้วก็คุณแม่มะม่วงมากๆนะครับช่วยกันจนลูกปลอดภัยแล้วก็ปลอบใจครับ
เพราะว่าลูกคงจะตกใจด้วยนะมีร้องไห้ด้วยนะครับคลิปนี้คุณมะม่วงเอาคลิปมาโพสต์เอาไว้ครับ
แล้วก็มีแคปชั่นบอกว่าอุทาหรณ์อาหารติดคอน่ากลัวมาก ในที่สุดสิ่งนี้ก็เกิดขึ้นคือในมือเนี่ยเหงื่อท่วมเลยอะ
ไม่สามารถสงบลงได้เลยใครก็ตามที่มีลูกเนี่ยจะเข้าใจสิ่งนี้
ลูกสำลักอะไรหลายคนสงสัยเห็นเด็กเขาเดินกิน อะไรมา ค่ะ เออ
แอปเปิ้ลครับ น้องเดินกัดแอปเปิ้ลกินแอปเปิ้ลมา
แล้วบางทีอาจจะคำใหญ่ไปหรือว่ายังเคี้ยวไม่ละเอียดแล้วเผลอกลืน
แล้วเวลาจังหวะเดินด้วยนะคุณคิง บางทีน่ะถ้าเด็กทานอะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับ
คือถ้าไปปล่อยให้เขาเดินหรือไปกระโดดโลดเต้นนี่อันตรายมาก
คนก็เลยตกใจแล้วก็ลุ้นไปด้วยสุดท้ายน้องโรฮาปลอดภัยนะครับ
หลายคนที่เห็นคลิปนี้บอกว่าชื่นชมเลยคุณพ่ออ้วนคุณแม่มะม่วง
มีสติมากสติดีมากรู้วิธีการประถมพยาบาลเบื้องต้นด้วย
และทำถูกต้องถูกวิธีด้วยนะฮะเนี่ยครับ
แม้แต่คุณอ้วนรังสิตเองก็ยังมาเม้นให้กำลังใจ
คุณมะม่วงศรีภรรยาเลยบอกว่าออมม่าเก่งมากครับนี่ฮะ
และมีปรบมือสามครั้งด้วยแปะแปะแปะ
แบบนี้เลยออมม่าภาษาเกาหลีก็คือคำเรียกคุณแม่นั่นเอง
แม่เก่งมาก คุณแม่เก่งมากมีสติมาก
บ้านไหนมีเด็กเล็กหรือว่ามีผู้เท่าผู้แก่

ใช่แล้วเมื่อกี้สักครู่จริงทำอยู่หลายจังหวะด้วยนะคะ
ตอนแรกยังคิดว่าออกแล้วแล้วดิฉันดูคลิปนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีก

จนสุดท้ายน้องปลอดภัย เราเรียนรู้เอาไว้นะการช่วยชีวิตเบื้องต้นเนี่ยดีมากนะคะ ใช่ครับ